ถ้าเมื่อสักครู่ผมเห็นเนี่ยแว๊บ
เหมือนจะเป็นที่สามเหลี่ยมดินแดงก็มี

แล้วก็มีควันนะฮะไม่รู้ว่าเป็นประทัดหรือว่าเป็นวัตถุอะไร

นี่คือภาพสดนะครับที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะ
กลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับไปที่สามเหลี่ยมดินแดงอีกแล้ว นะฮะ
แล้วคาดการณ์ว่าก็คือมีเป้าหมายจะไปที่บ้านพักของท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วมีเสียงดังเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะ
เราไปติดตามสถานการณ์กับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะอยู่ในพื้นที่ตรงจุดนั้นนะคะ
สามเหลี่ยมดินแดงเชิญค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ
คุณนัทพงศ์คุณพระราพรครับภาพสดด้านหลังณขณะนี้
กลุ่มมวลชนที่มาจากบริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตย
ซึ่งเป็นกลุ่มอาชีวะนั้นได้ขับรถจักรยานยนต์มารวมตัวกันที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง

ซึ่งทางกลุ่มนั้นมีการโยนประทัดไปบริเวณด้านบนของทางด่วนดินแดง
บริเวณด้านบนนะครับเป็นระยะระยะครับ
จะมีเสียงดังเป็นระเบิดแบบนี้เป็นระยะระยะ

ส่วนอีกมวลชนอีกบางกลุ่มนั้นคุณผู้ชมครับ
มีการปีนไปบนเสาของเสาของใต้ทางด่วนบริเวณตรงนั้นนะครับ
เพื่อที่จะไปดูว่ามีตำรวจที่สลบซ่อนตัวอยู่บริเวณ

จนถึงขณะนี้ยังไม่ปรากฏว่าตำรวจนั้นจะมีการโยน
ขออภัยครับจะมีการยิงแก๊สน้ำตาหรือว่ากระสุนยางบริเวณจากทางด่วนนะครับ
มีการรวมตัวกันได้สักประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีแล้ว
และมีการมาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์อยู่บริเวณจุดนี้
กลุ่มนี้ทั้งหมดแล้วล้วนแล้วแต่มาจากบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นมีการนัดหมายที่จะมาบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนี้เป็นประจำทุกๆวัน
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีการ
ขออภัยครับเนี่ยฮะจะจะเห็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับ
ถ้าหากว่ามีบุคคลที่มีลักษณะคล้ายเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณจุดนี้
ทางกลุ่มเนี่ยก็จะมีการไปตะโกนถามว่าใช่เจ้าหน้าที่หรือเปล่านะครับ
ซึ่งทางฝั่งนู้นเนี่ยก็จะบอกว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ก็เป็นคนที่สัญจรผ่านไปมาอีกคนนึง
ตลอดเวลาที่ผมยืนรายงานอยู่ตรงจุดนี้ครับ
มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทางกลุ่มมวลชนที่มาบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
มีการนำเอาทั้งระเบิดเพลิงมีการนำเอาประทัด
มาปลาขึ้นไปบริเวณสามเหลี่ยมดิน
บนทางด่วนตรงสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
ซึ่งบริเวณตรงที่จะมุ่งหน้าไปสู่บ้านพักของพลเอกประยุจันโอชาครับคุณ
รัฐพงศ์คุณวรพรครับมีตู้คอนเทนเนอร์บริเวณนั้นติดตั้งอยู่ลักษณะเช่นเดิมแบบนี้นะครับ
เต็มพื้นที่ เป็นที่น่าสังเกตว่าบริเวณทางด่วนลงทางด่วนลงดินแดงนั้น
ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการนำเอาเครื่องกิดขวางในลักษณะของที่จะเป็นรั้วรวดหนามนั้น

เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กลุ่มมวลชนนั้น
สามารถที่จะปีนขึ้นไปบนทางด่วนได้
คุณผู้ชมครับตอนนี้อย่างที่บอกไปครับ
มีกลุ่มมวลชนขึ้นไปปีนบริเวณเสาด้านบนลักษณะแบบนั้น
เพื่อจะดูว่ามีตำรวจอยู่บริเวณดังกล่าวหรือไม่นะครับ
ซึ่งทำให้พื้นราบที่อยู่บริเวณจุดนี้
มีกลุ่มมวลชนที่คอยสังเกตการณ์นั้น
ก็คอยดูอยู่ว่าจะมีตำรวจควบคุมฝุงชนมาหรือไม่
ณตอนนี้ยังคงทำอะไรไม่ได้มากนะครับ

ทั้งมีการปลาพลุปลาระเบิดเข้าไปบริเวณจุดนี้อย่างเดียวครับ

คุณภูริพัฒน์ฮะ เอ่อ
เมื่อกี้ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมว่ากลุ่มกลุ่มมอเตอร์ไซค์นี้
คือเขาไปทำกิจกรรมที่อนุสาวรีประชาธิปไตยมาแล้ว
แล้วเขาก็นัดกันมาที่นี่ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับเมื่อสักครู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
มีการไปประทำกิจกรรมที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตย
ก่อนที่จะนัดหมายให้รวมพลกันมาที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวเราได้ไปพูดคุยกับกลุ่มมวลชนที่เป็นกลุ่มอาชีวะนะครับ
เขาบอกว่าตัวเขานั้นจะมาที่สามเหลี่ยมดินแดงทุกวัน
แล้วก็ไม่มีการเกรงกลัวตำรวจใดทั้งสิ้น
กลายเป็นนัดที่ไม่ต้องนัดซะแล้วนะ
ที่จะมาที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
ต่อเนื่องไปถึงถนนวิภาวดีรังสิต
ที่จะไปบ้านนายกรัฐมนตรีทุกวันนะครับคุณวราพรฮะ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
อนุสวรีชัยวันนี้ย้ายจุดเคลื่อนมา

ขออภัยค่ะจากอนุสาวรีประชาธิปไตย
ย้ายมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ
นี่ค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ
คุณภูริพัฒน์ครับแล้ว กลุ่มผู้ชุมนุมที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์
มุ่งหน้าเลี้ยวซ้ายไปทางวิภาวดีรังสิต
ตอนนี้เนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่เขาทำยังไงบ้างไหมฮะ
จากแนวตู้คอนเทนเนอร์มานะครับ ตอนนี้ทางกลุ่มมวลชนนั้น
ไม่สามารถที่จะข้ามไปอยู่บริเวณใกล้ตู้คอนเทนเนอร์ได้ครับ
คุณนัทพงศ์ครับเพราะว่าทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้น
อยู่บริเวณด้านหลังของแนวตู้คอนเทนเนอร์แล้ว
เป็นจำนวนมากเพื่อคอยสังเกตการณ์

ทยอยกันมาเติมขึ้นมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อยคุณนัทพงศ์ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนนี้เนี่ยจุดนี้เต็มไปด้วยรถจักรยานยนต์

รวมไปถึงกลุ่มอาชีวะก็หลาย หลายคนนะ
มารวมตัวกันจุดนี้ทั้งหมดแล้วครับ
เหนือจากกลุ่มมวลชนคุณผู้ชมครับ
ผมยังสังเกตเห็นพระภิกษุก็มาดูมาร่วมทำกิจกรรมด้วยอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ตอนนี้มีการพากันกรูระดมกันเข้าไปบริเวณด้านหน้าของตู้คอนเทนเนอร์
แล้วเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะทำกิจกรรมบางอย่างบริเวณจุดนั้น
ยังไม่แน่ใจว่าเป้าหมายของวันนี้กลุ่มมวลชน
นั้นต้องการที่จะไปบ้านพักของผลเอกประยุทธ์จันโอชาหรือไม่
หรือที่จะต้องการมาแสดงสัญลักษณ์ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
แบบนี้เฉยหรือเปล่าครับคุณธนพงศ์ครับ

ทางตำรวจนั้นก็ต้องจะสามารถควบคุมพื้นที่
ให้ได้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะรอทางกลุ่มมวลชน

เดี๋ยวเราจะให้คุณภูริพัฒน์ได้สำรวจสถานการณ์ต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับ
จะเห็นได้ว่าจากภาพเมื่อสักครู่นะครับมีรถมอเตอร์ไซค์นั้นมาเติมจำนวน
เติมจำนวนที่บริเวณพื้นที่การชุมนุมเรื่อยๆนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ